คชุมแพรค่ะพูดถึงเนี่ยคนคนนี้เนี่ย

ครั้งแรกในหนังผีฮาคนเฮนั่นเอง
มาในแบบผีสไตล์แซคชุมแพร

คอยวิ่งไล่ตามกัดชาวบ้าน
ข่าวนี้บอกเลยนะคะแซคชุมแพร

กะเอาให้ปังดังทะลุลงไปเลย

ก็มีทั้งหนังละครหลายเรื่องนะ

แล้วและคาดว่าเร็วนี้แหละ
จะได้ดูผ่านหน้าจอกันแบบจุใจไปเลยจ้า
ตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องนะครับผม
ก็ถ่ายได้เรื่องละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม
แล้วก็มีภาพยนตร์อีกสองเรื่องครับผม
เสร็จจากนี้ก็ไปถ่ายละครต่อภาพยนตร์ต่อ

ซื้อมา ก็ส่วนมากก็

ไม่ใช่อะไรให้มันแบบว่าเขามั่นใจ

รับบทเป็นแบบว่าผีดูดเลือดเออก็ได้อยู่นะ

แซ็กคอเต่าไปออกกองสลาก
เขาก็ใส่คอเต่าไปนะทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมนะ